นี้สิ่งที่เราต้องตรวจสอบกันทุกวันนะคะ
ก็คือตัวเลขเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
วันนี้ตรวจเช็คกันหน่อยส่งกันเข้ามาแล้วนะคะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ตัวเลขวันนี้นะวันนี้นะคะมันสลับกันนะ
ก่อนเราจะมองมุมซ้ายก่อนเนอะทีนี้ต้องมองมุมขวาสีแดง
อันนี้นะคะมองสีแดงวันนี้ผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คนนะคะ ครับ

ติดเชื้อในเรือนจำสี่ร้อยหกสิบแปด
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ค่ะ
หายป่วยเพิ่มเติมเยอะเหมือนกันนะคะ
ตัวเลขจะทรงๆอยู่แบบนี้นะคะประมาณหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาละ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก
พอคลายล็อกแล้วสวบคเขาทำสีกราฟิกดูสีซอฟต์ลงนะ

แต่ก็อย่าวางใจนะหมื่นห้าก็เยอะอยู่ดีแหละ

สอง ยังต้องระวังตัวเองแบบ ขั้นสุดอยู่นะคะ อืม ใช่ครับ

ต้องมาดูเรื่องของการฉีดวัคซีนควบคู่กันไปด้วยค่ะ
แต่จะพาไปดูที่นี่ที่จังหวัดสตูนค่ะ

แบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ

มันจะปักวัคซีนกันถูกไหม
นั่นน่ะสิเจ้าหน้าที่ต้องแบบมือแม่นมากนะ

เป็นการปักไปที่แขนของผู้รับวัคซีนนะคะ

ทั้งทีมแพทย์โรงพยาบาลสตูลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ที่ท่าเรือตำมะลังอำเภอเมืองสตูนค่ะ
ชาวบ้านหกร้อยแปดรายคือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ

กลุ่มหญิงตั้งครรภ์สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย
ก็เดินทางมารับวัคซีนกันนะคะ
เดินทางมาจากตำบลตำมะลังตำบลปูยู
ที่เป็นชาวเลเขาอาศัยอยู่บนเกาะนะคะ
ส่วนใหญ่อยู่บนเกาะไงก็มารับวัคซีนกันในเรือละค่ะ
เพื่ออะไรคือเขาลดอุปสรรคในการเดินทาง
จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลมากค่ะ
คุณผู้ชมจากสตูนกลับมาค่ะกลับมากลับมากรุงเทพกันหน่อย
เมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์
ธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาแถลงข่าวนะคะ
พูดถึงภาพรวมของการฉีดวัคซีนทั่วประเทศ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า สามสิบห้าจุดสอง ล้านโดส
ไม่มีรายใดเสียชีวิตจากวัคซีนโดยตรงค่ะ
ฉะนั้นขอให้ประชาชนอย่าด้อยค่าวัคซีน
เพราะมีประสิทธิผลลดการป่วยหนักได้
แล้วก็ใช้ควบคุมการระบาดสำเร็จมาแล้ว

ทุกชนิดประสิทธิภาพลดลง
แต่ไม่ใช่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ยืนยันนะคะ
ว่าการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า มีความโปร่งใส
ไม่มีเรื่องเงินทอนมาเกี่ยวข้อง
อีกทั้งไทยก็ยังนำเข้าจากจีนได้นำเข้าวัคซีนจากจีน
ได้ในราคาถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยล่ะค่ะ